มีสองแม่ลูกเขาโดยสารรถไฟมา

คุณแม่เห็นพยายามจะฉุดตัวลูก

พยายามที่จะผลักลูกให้ไกลจากรถไฟ
แต่ตัวแม่ถูกรถไฟทับ

ลากร่างไปจนเสียชีวิต นี่ฮะและภาพวงจรปิดจับเอาไว้ได้
คุณผู้ชม เหตุการณ์น่าน่ากลัวมากแล้วมีคนเห็นเหตุการณ์ด้วย
นะครับ เป็นคลิปวินาทีของนางสาวเบญจวรรณดวงสุวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
พร้อมกับลูกสาววัยสองขวบตกลงมาจากรถไฟสายกรุงเทพ
กันตังขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดก่อนถึงสถานีรถไฟครองจันดี
อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงไม่กี่เมตร ทำให้ผู้เป็นแม่คือนางสาวเบญจวรรณ
เสียชีวิตคาที่ส่วนลูกสาวบาดเจ็บมีแผลถลอกตามตัวนะครับ
ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์คือนายสมชัยภูลกูลอายุห้าสิบสามปีเล่าว่า
เขาเนี่ยนะเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็จะไปรอรับผู้โดยสารที่ลงจากรถไฟ
ที่สถานีครองจันนีเป็นประจำก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนยืนรอผู้โดยสารอยู่
เพราะรถไฟเข้ามาพอดีนะฮะเข้ามาที่ข้างป้ายสถานีครองจันดี
นั้นเห็นผู้ตายเนี่ยพลัดตกลงมาพร้อมกับเด็กหญิง
และรถไฟลากผู้ตายไปกับรถ
ส่วนเด็กนอนอยู่กับพื้นจึงรีบตะโกนให้นายสถานีนั้น
ส่งสัญญาณให้คนขับหยุดรถไฟ
ทีนี้จากการสอบถามทางด้านของนางเรนูดวงสุวรรณ
ผู้เป็นแม่ของผู้ตายอายุหกสิบห้าปี
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าลูกสาวเนี่ย
เพื่อไปเยี่ยมญาติพร้อมกับหลานสาวคือลูกนะฮะ
และวันนี้ก็จะเดินทางกลับจังหวัดสงขรา
แต่พอไปนัดเจอกันระหว่างทางที่ตำบลจันดี
ระหว่างที่รถไฟกำลังจะจอดเทียบท่าชาญชาลาเนี่ย
ลูกสาวของผู้ตายคือหลานเขาเนี่ยจะเดินจากลงจากรถไฟ
แต่นางสาวเบนเจวันคือแม่เนี่ยรั้งเอาไว้จนพลัดตกทั้งคู่
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคือคุณแม่ของผู้ตายเขาเห็นว่า
วินาทีนั้นเนี่ยผู้เป็นแม่เนี่ยได้ผลักผลักลูกสาววัยสองขวบออกจากรางไปก่อน
ค่ะ แต่เธอเนี่ยออกมาไม่ทัน ถูกรถไฟทับและลากร่างไปต่อหน้าต่อตาของเธอ
จนเสียชีวิตนะไปฟังแม่ของผู้ตายเล่าเรื่องนี้ครับ
ไปลากมาจากนู่นมาที่นี่ได้ละเขามาถึงมาเหยียบตรงนั้นพอดี เขาถึงจะตาเลย
ชนหนองไป นั่นก็ไม่รู้เอาใครดีเอาได้ก็ตำรวจกว่าดีกัน ถ้าพาข้ามไปก็พาตาย แต่ยังไงทางรถไฟเขา ช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ตอนนี้ร่างของผู้ตายตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนิคมเทพาราม
อำเภอเทพาะจังหวัดสงขรานะครับก็มีเพื่อนบ้านเดินทางไปให้กำลังใจ
เป็นระยะด้วยส่วนหลังสาววัยสองขวบมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อย
ตอนนี้ก็ยังมีอาการตกใจร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่คุยกับใคร
ขณะที่แฟนของผู้ตายก็เป็นอาสาสมัครทหารพราน
อยู่ในอาการที่โศกเศร้าและไม่พร้อมจะพูดคุยกับใคร
ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรนะขณะที่ญาติเองก็จะมีการจัดพิธีชาปนกิจศพ
ในวันที่สองธันวาคมนี้ก็ต้องเสียใจด้วย
ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันใครเดินทางกับลูกตัวเล็กนะฮะ
ระวังอย่าให้เด็กพยายามจะเดินออกมาจากรถไฟเพียงคนเดียว
ต้องรอให้รถไฟหยุดสนิทก่อนถึงจะปล่อยให้ลงจากรถไฟได้